มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะที่อำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชมีคุณตาวัยเจ็ดสิบนะคะ
เขาก็ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านอยู่ดีดีได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ผ่าน
แล้วก็เหมือนกับเป็นวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน
แล้วก็เสียงปืนดังครับคุณตาแกก็ไม่ได้คิดอะไรสักพักเอ๊ะ
แป๊บที่ไทยทอยเอามือจับเลือดไหลออกมาคือโดนยิง
อ่าโดนยิงเฉยเลยค่ะไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องมีราว
ทะเลาะอะไรกับใครอายุเจ็ดสิบยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ดีดีอะ
ครับคาดว่าวัยรุ่นคึกขนองขี่รถจักรยานยนต์ไปเรื่อย
กราดยิงมั่วไปเรื่อย คาดว่าเป็นแบบนี้ค่ะ อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านในอำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชช่วงเย็นเมื่อวานนะคะคนที่ถูกยิงคือในน้าว
เป็นเจ้าของธุรกิจการท่องเที่ยวเจ้าของร้านขายปุ๋ยที่คนในพื้นที่
รู้จักดีอะค่ะนี่ก็คือนำโกเอ็นส่งโรงพยาบาล
ท้ายทอยด้านขวาค่ะมีแผลถูกยิงรูนึงนะคะ
กระสุนฝังในเลือดก็ไหลซึมออกมา
แต่โกเอ็นยังรู้สึกตัวพูดจาตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลา
โกเอ็นเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่ายืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
จู่มีวัยรุ่นคึกขนองขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
คือโกเอ็นบอกว่าไม่เห็นยี่ห้อไม่เห็นทะเบียนนะคะ
แล้วก็สาดกระสุนคือยิงไปทั่วยิงมั่วไปหมดอะ
แล้วโกเอ็นบอกว่ารู้สึกเจ็บที่ไทยทอย
ซุดลงกองกับพื้นเอามือลูบดูโอ้โหเลือดไหลติดมือออกมาค่ะ
โกเอ็นบอกว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครแน่นอน
คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่คึกขนองแล้วเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาปลอดคนชักปืนออกมากราดยิงไปทั่ว
เอ็นยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ เมื่อคืนนี้ผ่าตัดไปแล้วนะคะ
คาดว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตามกราฟิกที่ทำให้ดูแบบนี้ค่ะ
คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราก็ไปคุยกับญาติของโกเอ็นค่ะ
เล่าให้ฟังว่าตอนที่โกเอ็นกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ได้ยินเสียงปืนดัง
เอ็นยังหันไปบอกเธอเลยบอกว่าเอ๊ะที่ไทยทอยเหมือนโดนอะไรก็ไม่รู้
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกยิงนะคะไม่ทันสังเกตกันด้วย
แล้วก็ไม่รู้ว่ากระสุนมันมาจากทิศทางไหนนะตอนนั้นถนนก็ค่อนข้างมืดแล้วอะค่ะ
เป็นรถเครื่องรอรอระเบิดอะไรแบบนั้นนะก็เลยคือไม่ได้ไม่ได้หันมองอะไรเลย พอพอ พอปั้งเสียงปั้งหยุดแกก็กุ้มเลย กุมกุมแพ้นั้นน่ะแกก็ไม่รู้ว่าถูกยิง

คือช่วงเย็นเมื่อวานก็ค่อนข้างมืดแล้วอะนะ

เกิดขึ้นในพื้นที่อะ ก็ได้ยินเสียงปืนนะแต่เสียงมันก็เงียบไป
ไม่คิดว่าจะมีคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ อืม
ได้ยินเสียงดังปั้งทีแรกนึกว่ายางระเบิด ครับ
พอลงมาก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็ไปขายของตามปกติ
ก็มีเจ้าหน้าที่เขามาสอบถามว่าเออได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
ผมว่าได้ยินแต่ว่าไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนหรือว่าเสียงอะไร
เคยมีวัยรุ่นมาก่อเหตุป่วนอะไรแบบนี้ไหมก็ไม่มีนะครับ
ส่วนมากก็จะเงียบมีก็ส่วนมากจะมีเด็กขับรถเท่านั้น
ก็กลัวกังวลครับก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
ครับผม ก็กังวลเหมือนกัน อืมตำรวจบอกว่าก็ต้องไปคุยกับพยานแวดล้อมคนที่อยู่แถวนั้นนะคะ
มีใครเห็นอะไรได้ยินอะไรบ้างไหม มีคนได้ยินเสียงปืนห่างจากจุดเกิดเหตุ
ประมาณสักร้อยเมตรค่ะ แล้วก็เห็นรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย ครับ
บอกว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุน่าจะเป็นปืนปากกา ที่วัยรุ่นเหมือนกับทำกันขึ้นมาเองอะ อืม
คาดว่าคงไม่ตั้งใจมายิงโกเอ็นหรอก
เป็นความคึกขนองขี่รถจักรยานยนต์ผ่านแล้วก็ยิงไปอย่างนั้น
ครับดูสิแล้วโกเอ็นเขาโดนยิงเนี่ย
ดีเขาไม่เป็นอะไรมากนะคะ ก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิด อ่า
แถวนั้นว่ามีจุดไหนที่เห็นรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นที่มา
ก่อเหตุบ้างนะคะ น่ากลัวจริงค่ะอย่างเงี้ย อืม อืม ใช่